เรื่องของครูนักเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ

เป็นการไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ไปค่ายลูกเสือคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยโอ้โหคนวิจารณ์กันมากเลยนะคะ
ถึงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าเป็นภาพการเข้าฐานของเด็กนะคะ
ก็นั่งอยู่บนแพร่ไม้นะคะแพร่ไม้ไผ่
แต่ว่าเด็กที่นั่งอยู่เต็มแพ้ไม้ไผ่เนี่ย
ที่จะข้ามน้ำไปเนี่ยไม่มีใครสวมเสื้อชูชีพเลยสักคนค่ะ

ดึงเชือกข้างหน้าเออ ไป เพื่อ
นั่งลง ข้างหน้าดึงเชือกแมน อ่า
เนี่ยค่ะแพร่นี้ก็จะไปตามเชือกที่เด็กที่อยู่บนแพร่ดึงกันไปนะคะก็ข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะคะ
แต่ว่าคลิปนี้ค่ะพอลงอยู่ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะแล้วมีการตั้งคำถามถึงความปลอดภัย
คนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะว่าโอ้โหเด็กอยู่บนแพร่อันนี้เกือบยี่สิบคนแพร่ไม้ไผ่อันนี้แต่ว่าไม่มีใครมีเสื้อชูชีพเลยสักคนหนึ่ง
เนี่ยค่ะเขาก็ห่วงกันนะคะบอกอันตรายมากจริงนะคะถ้าพลาดพลั้งตกน้ำเนี่ยโอ้โหมันมันมันมันเกิดขึ้นได้เลยนะคะแล้วใครจะรับผิดชอบนะคะ
ก็น่าจะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยมากกว่านี้นะคะคืออย่างน้อยเนี่ยนะคะน่าจะเป็นการสอนเด็กด้วยว่าสัญจรทางน้ำต้องสวมเสื้อชูชีพแล้วก็อาจจะใช้โอกาสนี้เนี่ยฝึกให้เด็กสวมชูชีพให้เป็นด้วยเนี่ยค่ะก็ทัวร์ลงนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะปรากฏพอเข้าไปดูอีกรอบนึงเนี่ยคุณครูที่ลงคลิปก็ตั้งโปรไฟล์เป็นบัญชี

ไม่ว่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดข้ามไปฝั่งนู้นหรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่รู้จักการสวมใส่เสื้อพยุงตัวหรือเสื้อชูชีพนะครับ ค่ะค่ะ